ดรบิ๊วน์อัลลุย์เพย์มเร็ว

กวาดไม้กวาดหน้ากุฏิอย่างเงี้ย
แต่ถนนมันเป็นถนนลูกรังบ้านนอกค่ะ

เขาก็สเปสตา

ผีอะไรไม่รู้จักพระจักเจ้านี่

เห็นเดินซื้อคนเดียวหลายวันแล้ว
เพื่อนเพื่อนก็เลยมองหน้ากันแบบช่วงไหนอะพี่นี่ไง
สองสามวันก่อน จริงหรือเปล่าพี่พูดเล่นว่าไม่
ก็ซื้อแต่ถามอะไรไม่ตอบ เขาก็เลยบอกว่าเพื่อนผมเสียมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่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
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกัน
ที่ยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันไว้ด้วยนะครับ
และก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหาของเราในค่ำคืนวันนี้ฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆอย่าเก็บไว้คนเดียวอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
และในค่ำคืนวันนี้นักเล่าของเราที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนๆพร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมแล้ว
เป็นนักเล่าหน้าใหม่เล่าเรื่องมันมากๆเขาจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้นักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
มันมากมากครับเรื่องนั้นก็มีชื่อเรื่องว่าสี่แยกบางแสนครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณตุ๊กตาครับสวัสดีครับ

แต่ตอนก่อนหน้านี้เราคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

คือตอนเล่ามันก็เห็นภาพด้วยอะพี่

ตอนที่หนูพูดว่าแขวนปลาต้องโกะหนูก็แขวนปลาต้องโกะ

ใช่ออกท่าทางด้วยแล้วก็มองไม่เห็นก็แขวนทับเข้าไป

แต่ตอนเล่าอะหนูหนูหนูก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากแต่ว่าไม่

ก็สิบกว่าไม่ใช่สิบปีนะสิบกว่าปี

ดังค่ะแต่ว่าไม่ลงหน้าหนังสือพิมพ์

ถ้าคนอยู่แถวนั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วจะรู้หมด

ใช่ใครบอกว่าไม่จริงไปถามร้านป้าปากใต้ได้เลย

แล้ววันนี้คุณตุ๊กตามาเยี่ยมเยี่ยมในสถานีผีดุของเรา

ชาวสถานีผีดุแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น

แต่ถามว่าหนูเคยเจอแบบจัดไหม

เป็นเสียงเป็นกลิ่น

แต่แบบเห็นแบบอย่างนี้จะจำไม่มี

ก็เคยได้ยินเสียงแม่ร้องไห้
เพราะว่าหนูเอาศพแม่ขึ้นรถ

แสดงว่าเสียงแม่เพราะเขาให้เราโปรยอย่างนี้

แต่ถ้าเราเจอมันก็จะเชื่อเหมือนเป็นเรื่องแบบ

เชื่อเต็มร้อยว่าโลกนี้มีผี

กลัวนะแต่อยากรู้แล้วก็

แล้วญาติหนูเป็นพระบวชมาหกปีเองก็สอนหนู

ถ้าไม่ออก แช่งมึงไม่ให้มึงได้ผุดได้เกิด
สักพักหนูก็หันไปหารูปแม่หรือแม่เปิดหรือเปล่า

ใช่แม่เปิดหรือเปล่าคือตอนนั้นหนูหนูมานั่งคิดแบบ
กูพูดกับใครแล้วอยู่คนเดียวแล้วมันสามครั้งพี่แจ๊ค

เปิดเองสามครั้งแล้วมันเป็นกล่องเลาเตอร์ค่ะ
คือหนูปิดรีโมททั้งสองอันมันจะต้องเปิดเลาเตอร์และเปิดทีวี
มันถึงจะติดประเด็นของหนูคือติดได้ยังไงแล้วหนูอยู่คนเดียว

ตอนนั้นจำได้มันเปิดมันเป็นรายการอะไร
ครั้งแรกก็เป็นช่องข่าวที่เราเปิดค้างไว้

เพราะว่าหนูกลัวค่าไฟมันแพงหนูไม่รู้มันติดตอนไหน

ผีก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าบิลค่าไฟมันแพง
เพราะว่าหนูไม่รู้มันติดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองหรือว่าตอนที่หนูหลับ
ห้องไหนเปิดไฟเปิดทีวีดังมากเลยอะ

หนูก็ถามพี่ถามแชทอะ

เออ เออไม่มีนะคะน้องตุ๊กตา
หนูก็ถามถามพี่ที่อยู่ด้วยกันที่บางแสน
พี่เขาบอกว่ามีคนตายใครจะบอกมึงว่ามีคนตาย

มึงอย่าไปซอยนี้กูกลัวผีมันพาหนูไปเลย

แล้วสุดท้าย กล่องมันอัปเดตเอง

คือสุดท้ายแล้วหนูก็ไปค้นหาในข้อมูล
อินเตอร์เน็ตว่ามันเกิดจากอะไร
ทำไมกล่องอ๋อมันอัปเดตเวอร์ชั่น

มึงไปทำสังฆทานขอโทษผีซะ

แบบหนูด่าแบบแรงมากเลยอะเข้ามาได้ยังไงอะหน้าคอนโดมีสารพระพรมนะ

คือแบบหนูพูดเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวมาก

สมมุติว่าตอนนั้นมีผีอยู่แล้วเขาเจอคำสาบแช่งเรา

หนูว่าเขาน่าจะไปอะค่ะ เขาหนูว่าหนูหนูก็คิดว่าที่ที่ญาติหนูสอนน่าน่าจะจริงนะคะ กลัว
เพราะว่าตอนเด็กเขาเป็นคนที่กลัวผีมาก
แล้วทรงออกเป็นเป็นแบบเป็นเกย์ค่ะแต่เด็กอะแล้วแบบกลัวผีไม่กล้าเดินคนเดียว
แต่พอเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาไปบวชเหมือนแบบความกลัวมันค่อยหายไป
ใช่ก็เขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนจำวัดนั่งสมาธิ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนแบบมากวาดไม่กวาดหน้ากุฏิอย่างเงี้ย
แต่ถนนมันเป็นถนนลูกรังบ้านนอกค่ะดินแดงอะเล็กเล็กอะแล้วก็
แต่เขาใช้ไม้กวาดเสียงมันเหมือนกวาดถนนคอนกรีต
แกวกแกวกเขาก็สัพเพสัตตา จบไปบทหนึ่งหาย
นั่งอีกแก้แก้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
เงียบสักพักหนึ่งก็รอบสามแกรก
เลยจิตแช่งไม่ให้พุทธไม่ให้เกิด
เงียบเลย หายไปเลย ไม่กวาด
กูไม่โกหกมึงจริงมึงแช่งไปเลย

ใช่ค่ะหนูไม่อยากเจอฟังฟังแค่เรื่องเล่าหรือแบบว่า

หนูไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงหนูจะวิ่งหรือหนูจะเป็นลมหรือหนูจะอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่แค่เริ่มต้นในการคุยกันเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะ
บอกแล้วว่าเธอเป็นคนที่เมาส์สนุกมาก
ทีนี้มาถึงอาหารจานหลักของเรา
คุณตุ๊กตาครับค่ะเรื่องวันนี้ที่คุณตุ๊กตาจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันคือห้องเช่าชั้นสี่ค่ะเป็นประสบการณ์ของใคร
ประสบการณ์ของใครเนี่ยมันหนูว่ามันมันไม่สามารถระบุได้นะ
แต่ว่าน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยทำงานในสถานที่เดียวกันกับหนู

ไปถามมา อ๋อ ไปถามมา เพราะว่ามันมันเป็นสถานมันมันทำงานที่เดียวกันแต่มันคนคนละสาขาเฉยๆค่ะ
เหมือนเรื่องสี่แยกบางแสน ใช่เหมือนหนูก็ไปถามเขามาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ประมวลมาให้ฟัง แล้วก็มาประมวลให้ฟังใช่
แต่ว่าแต่ว่าหนูต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องนี้หนูเองเคยเขียนแชร์เหมือนกันแล้วก็แต่ว่าบทความที่เราเขียนอะมันก็จะให้กระชับลง
ไอ้ที่แบบน้ำน้ำเล็กน้อยอะเขาก็ไม่ได้หนูไม่ได้ใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าหนูเอามาเล่าตรงเนี้ยแล้วก็แบบเอ้ยเหมือนเคยอ่านนั่นแหละหนูเป็นคนเขียนเพราะว่าเดี๋ยวแบบว่า
เหมือนเรื่องสี่แยกบางแสน ไปเอาของใครมาหนูบอกเธอไปดูฉันเขียนปีสอง
เหมือนที่บางแสนเขาเป็นคนเขียนแล้วก็มีคนแชร์ลงในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย ใช่
แต่จริงหนูก็ไม่ได้สนใจแล้วนะแต่คือหนูบอกไว้ก่อนว่า
มันก็จะมี detail ที่แบบหนูไม่ได้เขียนลงเข้าไปด้วยขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ มาดิ
แต่ก็จะขอแบบขอเปลี่ยนชื่อ

ตอนนั้นน่ะหนูก็ยังร้องเพลงที่ที่บางแสนใช่ไหมคะ

ขออนุญาตถามนอกเรื่องร้องเพลงแนวไหน
ร้องหมด หมอลำเป็นจริงๆ ใช่ไม่ได้เก่งนะกลัวตกงาน

หนูก็ร้องเพลงที่สาขาบางแสนแล้วเจ้าของร้านเนี่ย
เขาเปิดสาขาใหม่อยู่แถวพญาสัจจา
ใช่ค่ะก็จะเป็นชื่อร้านเดียวกันแต่ว่าจะเป็นแบบสาขาหนึ่งสาขา

ใช่ค่ะขี่รถประมาณสิบกว่าโลมอไซค์นะคะประมาณไม่เกินสิบโลแปดโลนี่แหละ
คืออ่าน้องสองคนนี้เขาทำงานคนละสาขากับหนูครับแต่ว่าในช่วงที่เปิดร้านใหม่อะ
มันจะมีการแบ่งพนักงานตรงนี้ไปช่วยสาขานู้นสาขานี้คนลาก็เอาสาขานี้มาไว้ตรงนี้
หนูหนูก็เลยได้เจอน้องเขาเขาทาน้องคนนี้หนูก็ขอนามสมมุติชื่อบีมแล้วกันนะคะ
เขาทำหน้าที่บาน้ำครับส่วนแฟนเขาเนี่ยเป็น พี อาร์ พี อาร์ ชื่อน้องทิพย์ครับ
ก็คบกันมาประมาณสักสี่ห้าปีแล้วแบบวัยรุ่นนะคะยี่สิบกว่า
ช่วงคบกันเนี่ยมันก็จะเป็นปกติที่แบบหึงหวงทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยกินเหล้าแล้วก็อะไร
เพราะลูกค้าส่วนมากถึงเนื้อถึงตัว
ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นร้านอาหารเขาก็แบบเขาก็ให้เกียรติอยู่อะไร
เอาอะไรไหมก็มีพูดคุยบอกก็ได้ตรงได้ติ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันวันหนึ่งหนูก็ไปช่วยสาขาสองที่นู่น
ได้ยินเขาคุยกันว่า น้องบาน้ำเนี่ย ไม่มาทำงานสามวันแล้วเออไม่มาทำงานสามวันแล้ว
เหมือนแบบทะเลาะกับแฟนอะไรประมาณเนี้ยแล้วน้องผู้หญิงก็ไม่มาทำงาน น้องผู้หญิงก็คือทั้งคู่ไม่มา อืม
ทำงานแต่เขาก็คงคิดว่าแบบมันก็คงจะงอนกันแหละเพราะมันทะเลาะกันทุกอาทิตย์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องผู้ชายเนี่ยหายไปสามวันเนี่ยคือไม่โทรบอกใครว่าจะไปไหน

ไม่ลาหรือคือถ้าน้องจะลาน้องจะแบบเออวันนี้ไม่ได้ไปนะแต่ว่าหายหายไปเลยเขาก็เลยแบบว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เห็นพี่สาวมาคอมเมนต์แบบประมาณเขาก็ห่วงน้องว่าแบบกินเหล้าอีกแล้วดูแลตัวเองหน่อยนะ
น้องเขาก็แบบตอบเหมือนที่เล่นที่จริงค่ะว่า ผมกินวันนี้วันสุดท้ายแหละเดี๋ยวผมตายผมก็ไม่ได้กินแล้วแบบนี้
ก็มันเหมือนคำพูดที่แบบคนแบบเหมือนกวนนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
แล้ว ก็ติดต่อน้องไม่ได้ใช่ไหมทีเนี้ยก็โทรไปก็ไม่รับโทรไปก็ไม่รับก็เลยโทรบอกแฟนน้องเขา
แฟนน้องเขาก็เข้าไปหาที่ห้อง ก็เห็นรถจอดอยู่ รถจอดอยู่ห้องล็อกไว้ก็ไปเคาะเรียก
เหมือนไม่มีคนอยู่อะค่ะเหมือนไม่มีคนอยู่ทีนี้ก็ก็เริ่มแบบ เริ่มแบบรอรอว่าติดต่อกลับมา
ติดต่อไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไปไหนแล้วทีนี้เจ๊อะเขาก็เลยแบบโทรหาเองเลย
เพราะปกติก็จะให้ผู้จัดการหรือว่าเพื่อนใช่ไหมทีนี้แบบเฮ้ยทำไมมันไม่มาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เป็นคนดุดุนิดนึงมาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเองเดี๋ยวกูโทรเองโทรไปไม่รับเหมือนกัน
คือถ้าเบอร์เจ๊แล้วยังไม่รับนี่คือแบบว่า แปลก แปลกมากแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ปกติแล้วนะ
เสร็จแล้วทีนี้เขาก็เลยเจ๊น่ะก็เลยใช้ให้พนักงานไปดู
ก็เหมือนกันค่ะคือไปไปก็เจอรถจอดอยู่เจอรถจอดอยู่แต่ว่าไม่
ไม่เห็นตัว ไม่เห็นตัวคนคือห้องปิดอะไรอย่างเงี้ยห้องปิด
คือมันประมาณสามวันแล้วนะสามวันเข้าวันที่สี่
แล้วจนมันมีเพื่อนเพื่อนพนักงานที่ไปกินเหล้าด้วยกันคืนนั้นอะก็เลยบอกว่าเฮ้ย
เป็นห่วงบีมอะทำไมติดต่อไม่ได้เลยอะลาก็ไม่ลาไม่บอกใครเลย
เป็นยังไงไปดูกันป่ะคือชวนกันไปเองไม่ไม่ได้มีใครสั่งนะฮะ
คือหนูจำได้คือมีผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงแล้วก็ธอมคนนึง
ธอมนี่คืออันนี้ก็น่าจะเอ่ยได้ค่ะเพราะชื่อเหมียวไปด้วย
ก็ไปด้วยความที่เขาเพิ่งมาทำงานทีหลังเขาก็เลยไม่รู้ว่าหอเนี่ย
ห้องไหนรู้แต่ว่าอยู่ชั้นสี่ก็เดินขึ้นไป ก็ไปเคาะเรียก
เรียกแบบบีมบีม ใช่ค่ะ เคาะไล่ห้องอย่างนี้เลยเหรอ
คือแบบมันปิดหมดไงคือเปิดมาไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ก็ก็บีมไม่ตอบอ่าไปอีกห้องนึงก็ก็บีมไม่ตอบพอห้องที่สาม
ก็ก็บีมระหว่างที่ค้อนอะเสียงลูกบิดห้องถัดไปอะ
เปิด แก๊กแล้วก็ เอ๊ะนิดนึงก็เลยแบบ เหมือนเขาเปิดออกมาแง้มดู
เหมือนเหมือนเปิดให้รู้ว่าห้องเนี้ยห้องกูไม่ใช่พวกนั้นอะไร
เงี้ยแต่ว่าเพื่อนก็เลยแบบอ้าวก็คงคิดว่าเป็นเขามาเปิดให้
เพราะเราเรียกเขาแล้วสามห้องติดใช่ไหมก็เลยเดินไปไม่เจออ่า
ไม่เจอใครแต่ว่าประตูเปิดครับแต่ว่าเริ่มได้กลิ่นอุ้ย
เริ่มได้กลิ่นแต่ว่าไม่ไม่ได้หนักเท่าไหร่แต่แบบเอ๊ะ
กลิ่นตุอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยกลับกลับไปบอกเจ๊
อะไรอย่างเงี้ยว่าเออเป็นอย่างงี้อย่างงี้ไปก็ไม่เจออ่า
น้องเขาอยู่ชั้นสี่ใช่ป่ะคะ ทุกคนก็ยังเป็นห่วงทุกคนก็ยังเป็นห่วง
แล้ววันที่เขาโพสต์ โพสต์บนเฟซบุ๊กอะหนูเคยเข้าไปส่องดู
เขาโพสต์เมื่อวันอังคารแต่หนูจำปีไม่ได้นะ
เมื่อวันอังคารอ่าทีนี้กลิ่นมันเริ่มออก
คนในตึกมันก็เริ่มแบบมันกลิ่นอะไรอะมันกลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังหาแบบแม่บ้านเขาก็ตามหากินมันก็ไม่มีอะมันก็แบบกลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จนมันหลายวันเข้าวันที่ห้า วันที่ห้าวันที่หกเนี่ย
กลิ่นจากชั้นสี่ลงมาชั้นหนึ่ง อืม
พี่แจ๊คว่ามันจะต้องแบบขนาดไหนตึกตึกสี่ชั้นอะ ตึก
ตึกสี่ชั้นชั้นสี่ลงมาชั้นหนึ่งเขาก็เลยแบบเจ๊เจ้าของห้องอะเจ้าของตึกอะ
เขาแบบเฮ้ยมันมันแปลกแล้วมันเขาใจไม่ดีแล้วเขาก็เลยแจ้งกู้ภัยเลยว่า
ช่วยมาดูให้หน่อยค่ะว่ามันมันอะไรมีใครเป็นไรไหมกลิ่นมันขนาดนี้คือแบบ
กลิ่นอย่างเงี้ต้องให้กู้ภัยมาดมถ้ากู้ภัยเขาซูดเข้าจมูกว่า
ถ้ากลิ่นใช่ก็คือใช่เลย เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยหมาหรือแมวตายไหม
ก็เดินหาซากกันไม่มีไม่มีแล้วมันกลิ่นอะไรมันกลิ่นอะไร
สุดท้ายก็กู้ภัยก็มาค่ะแล้วเขาก็เดินเดินตามกลิ่นนั่นแหละ
จนก็ไปหยุดตรงห้องน้องเขา หยุดตรงห้องน้องเขา
แล้วก็ พังประตูเข้าไปก็มองหาก็ไม่เจอ แต่ เจอในห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำใช่เป็นศพอยู่ในห้องน้ำ
แขวนคอ แขวนคอกับ อ่า จะพูดยังไงที่มันเป็น
ห้องที่เราประตูห้องน้ำที่เราเปิดไปปุ๊บมันจะเป็น
ช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศพัดลมอะค่ะมันจะคืดอย่างเงี้ย
พัดลมดูดอากาศอะเหรอใช่ใช่เขาแขวนไว้ตรงนั้น
แล้วน้องคนนี้ที่หนูเคยไปเอาที่หนูเห็นเขานะรูปร่างเขานะ
เป็นผู้ชายไทยที่แบบหุ่นหมีแต่ตัวใหญ่อะตัวใหญ่แล้วก็เป็นคนที่แบบ
ไม่พูดหนูเคยพยายามแบบหยอกเขาแบบอยู่คนเดียวเหรอไม่มีใครมาช่วย
อืม หนูก็เอ้า หนูก็ไม่พูดกับหนูอย่างเงี้ยหนูก็ คือแล้วด้วยความที่แบบ
ตัวเขาสูงตัวเขาใหญ่หนูน่าหนูว่าน่าจะประมาณร้อยไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบนะ
แล้วมันอืดพี่มันอืดแล้วภาพที่เห็นคือไม่ใส่เสื้อ ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
แล้วก็แขวนแล้วด้วยความที่เขาตัวสูงอะค่ะมันก็ไปประมาณกึ่งแบบอยู่อย่างเงี้ย
อืมคือขาย่ออย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างนี้เลยแล้ว
เพื่อนสนิทเขาที่หนูโทรขออนุญาตเขาเนี่ยเขาบอกมันก็ถ่ายรูปมานะ
พี่ตาจะดูหรือเปล่าหนูบอกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติดตาแต่ว่า
เราฟังแค่ที่เขาบรรยายเราก็นึกภาพออกแล้วคือแบบว่าลิ้นนี่คือแบบออกมาแบบ
ออกแบบอย่างเงี้ยเลยค่ะเหมือนที่เราเห็นอะตาคือโบ๋ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอปุ๊บ กู้ภัยก็เข้าไปตัดเชือกแล้วก็ พยายามเคลื่อนย้ายร่างน้องออก
ยกไม่ขึ้น หนัก ไม่รู้ว่าหนักเหลือแต่ผู้ชาย สามสี่คนนะพี่แจ๊ค
ที่เป็นกู้ภัยอะหนูว่ายังไงมันก็ต้องขึ้นนะแรงผู้ชายอะแต่น้องไม่ไม่ไม่ออกมา
น้องไม่ออกมาหนึ่งด้วยตัวใหญ่ด้วยไม่ไม่ออกมาด้วยจนแบบ
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเกือบห้าโมงเย็นอะคือแบบพยายามกันแล้วอะ
คือตัวเขาแบบ มันมันแข็งด้วยแล้วก็ออกจากประตูไม่ได้ด้วย
สุดท้ายต้องไปจุดทูบบอกว่า พี่ขออนุญาตนะพี่อะ พาน้องขอพาน้องกลับบ้าน
ขอพาน้องกลับบ้านนะ เอ่อช่วยให้พวกพี่เอาออกหน่อยเดี๋ยวมันจะมืดแล้วอะไรเงี้ย
เขาก็จุดทูปบอกก็พยายามอีกประมาณสักแป๊บนึงเอาออกมาได้
ออกมาได้ก็เขาก็ติดต่อยาดแล้วก็เอาศพไปนู่น
แต่ในระหว่างที่เอาออกมาแล้วทุกคนก็ยังเห็นน้องเขาเหมือนเดิม
แม้กระทั่งคนที่ร้านก็เห็นคนในตึกอะ เขาก็เห็นน้องก็ใช้ชีวิตปกติ
เดินออกมาสูบบุหรี่ตรงระเบียงบ้าง เดินมานั่งอย่างนี้ อืม
แล้วก็แบบสูบบุหรี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเดินไปซื้อลูกชิ้นบ้าง
แล้วก็ ใช่คือเขาใช้ชีวิตปกติ ใช้ชีวิตปกติอะค่ะ ซื้อลูกชิ้นเลยเหรอ เออ
แล้วก็ซักผ้าในห้องน้ำที่มันเป็นแปลงอะพี่แจ๊ค อย่างเงี้ยกลางคืนอะ
อันนี้คือข้างห้องเขาบอกมานะเสียงเปิดทีวีบ้างเสียงกดชักโครกบ้างเออลาดชักลาด
เหมือนก็ห้องนี้ก็น้องก็อยู่ตามปกติของเขาอะ ใช่เพียงแต่ว่าไม่เห็นเขาตอนกลางวัน
เออแต่แต่ตอนประมาณมืดอะไรอย่างเงี้ยหรือช่วงเช้ามืดเห็น
หมายถึงว่าคนที่อยู่ใน เห็นเขามาใช้ชีวิตตามปกติ ในระแวกนั้นเห็นเหมือน
ใช่หลังจากที่ศพออกมาแล้วถูกไหมใช่ค่ะเห็นเห็นเหมือนเดิมแล้วก็
น้องมันจะมีพนักงานเฝ้าร้านใช่ป่ะคะเป็นเวลาที่ใครกลับบ้านหมดแล้วอะ
เขาบอกว่ามันจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่น้องเขาชอบไปนอนเล่นโทรศัพท์หลังเลิกงานก่อนที่จะกลับบ้าน
เขาบอกว่าปิดไฟหมดแล้วนะปิดมืดหมดเลยแต่มันมีแสงอะส่องอย่างเงี้ย
เขาก็แบบใครอะแต่เขาจำหน้าได้ว่าเลยเป็นน้องเป็นน้องบีม
เขาก็เลยจะเปิดไฟดูอีกทีนึงก็ไม่มีก็ไม่มีแล้วก็พ่อค้าขายลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ทักน้องเขาว่าเอ้า วันนี้บีมไม่มาซื้อด้วยเหรอเห็นเดินซื้อคนเดียวหลายวันแล้ว
เพื่อนก็เลยมองหน้ากันแบบช่วงไหนอะพี่นี่ไงสองสามวันก่อน อ่า
จริงหรือเปล่าพี่พูดเล่นว่าไม่ก็ซื้อแต่ถามอะไรไม่ตอบ อ่า
ถามอะไรไม่ตอบคือซื้อแล้วก็ไป เขาก็เลยบอกว่าเพื่อนผมเสียมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่ ครับ
ผูกคอตายวันอังคารแต่มาเจอศพวันไหนรู้ไหม วันจันทร์ของอีกอาทิตย์หนึ่ง
พี่แจ๊คว่ามันมันมันกี่วันหนูหนูลองนั่งนะวันวันที่เจอคือวันที่เจ็ด
แล้ว แล้วสภาพอะมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดวัน
บอกว่าเจอน้องอะ ทำงานอยู่ในบาร์ปกติก็เดินไปทักทายอ้าวบีม
ไงบ้างอะไรเงี้ยน้องก็ อืมก็คุยปกติแต่ไม่ได้คุยเยอะ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วอีกวันต่อมาน่ะขับรถผ่านอีตึกนั้นแหละ
ก็เห็นกู้ภัยแล้วคนอะเยอะมุงมุงแบบแล้วแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นมาพอวันทำงานอีกวันหนึ่งมาปุ๊บ
ผู้จัดการถาม อ้าวอ้อม รู้เรื่องเปล่าบีมมันตายแล้วนะ
บีมไหนอะบอกว่า บีร้านไหนบอกว่าเอ้า
ก็บีมบาน้ำเรานี่ไง คือมันเพิ่งคุยกัน
เมื่อ สองสามวันที่ผ่าน มาน่ะ คือมันก็เลยงงก็แบบอ๋อ เมื่อคืน อืมอืม
เป็นไรอะบอกว่า ทะเลาะกับแฟนมันนั่นแหละ
แฟมหนีกลับบ้านผูกคอในห้องน้ำเนี่ย
แสดงว่าเพิ่งผูกใช่ไหมเพิ่งผูกอะไรผูกมาสองสามวันแล้ว
แต่มัน มันมาทำงานอยู่แสดงว่าที่ทุกคนเห็นหมดเลยน่ะ ยังมาทำงานอยู่
เขาไปแล้วแต่หนูว่ามันน่าจะเป็นช่วงสามวันเจ็ดวันที่เราเรามักจะได้ยินว่าแบบ
เขายังไม่ได้รู้ตัวว่าเขาตายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปที่ที่เขาเคยไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ยังคงแบบมาใช้ชีวิตตามปกติอยู่อะ เออนะเป็นอย่างนั้นอยู่นานไหม ใช่ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสองสามเดือนอยู่ค่ะ อืมสองสามเดือนก็เจอบ้าง นาน
แต่ว่าไม่ทุกคนนะเหมือนใครแบบมีเซนต์หรือเปล่าอะไรสนิทหรือเปล่า
ว่าเขาน่าจะไปหาคนที่สนิทมากกว่า มากกว่าค่ะอย่างร้านร้านเนี่ย
ก็จะมีน้าที่เขาเฝ้าร้านอะเห็นครับแล้วก็วงดนตรีเนี่ย
คนมันไม่เยอะอยู่แล้วพี่คนมันไม่เยอะมันก็แบบปะปายอย่างเงี้ย
ก็เห็นอืมแต่หนูว่าหนูไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจออืมอ่า
แล้วส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยก็ที่เป็นแฟนเขาอะค่ะก็แบบเสียใจแบบร้องไห้
ทะเลาะกันเขาก็ไม่คิดว่าจะทำขนาดนี้แล้วหนูก็ถามว่าเป็นไงมั่ง
บอกสภาพจิตใจหนูไม่ดีเลยพี่ หนูนอนไม่ได้เลยหนูนอนแบบหนูฝันฝันตลอดเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็เขาอยู่ด้วยกันสองคนอยู่แล้วมาตลอดอะค่ะแบบไม่มีญาติพี่น้องในในเมืองชนอย่างเงี้ย
มันก็เลยผูกพันกันมากอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าบางทีอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
หรือว่าพูดอย่างเขากำลังจะพูดเรื่องนี้กับเพื่อนเขาเนี่ย ไฟดับของตกอยู่อย่างเงี้ยตลอด
เขารู้เหมือนแบบบางทีก็นอนอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมากอดมานอนด้วยก็คือแบบ
อยู่คนเดียวไม่ได้จนต้องแบบกลับบ้านกลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะทีนี้ห้องนั้นน่ะ
แม่บ้านอะเขาก็ยังเจอเรื่อยๆ คือ มีคนมาเช่าต่อไหมอะ
แต่หนูจะเล่าให้ฟังอ่าหนูจะไม่บอกอ่าทีนี้ค่ะคนน่ะย้ายออก อืม
ชั้นสี่ ถูกโดยเฉพาะห้องที่แบบว่าอ้าวหนูได้ยินเขาแปลงผ้า ข้างย้ายออก
หนูก็ไม่รู้ว่ามีใครเป็นอะไรในนั้นเขาใช้ชีวิตปกติมากเลยหนูไม่รู้
จนวันที่แบบกลิ่นมันติดอะเพราะเขาเอาเอาศพออกไปแล้วใช่ไหม
มันก็ยังอยู่ไงคะคือของก็ยังอยู่กลิ่นอยู่แต่คนไม่อยู่
น้องคนนั้นแหละออกก่อนเลยเพราะอยู่ติดออกก่อนเลยแล้วก็ชั้นสี่ก็ทยอยออก
ทีนี้ด้วยความที่เฮียนอะเฮียนคือแบบหลายคนเจอบางคนไม่เจอ
แต่เขาก็กลัวไงคนไทยเขากลัวเรื่องเนี้ยก็ทยอยย้ายออกทยอยย้ายออก
จนป้าแม่บ้านเขาบอกว่าบางทีเขามาทำงานช่วงตีห้า
แบบยังไม่หกโมงค่ะตีห้าอย่างเงี้ยเขาเจอแล้วนั่งนั่งนั่งร้องไห้
เขาเจอก่อนหน้าที่จะเป็นศพด้วยแต่เขาคิดว่ายังไม่ใช่ผีคิดว่าเป็นคน
แต่หลังจากที่เอาศพไปแล้วยังเจออีกแกก็ไม่มาเลยชัดเจน
แกก็มากลางวันแทนแล้วก็รีบทำรีบกลับรีบเลิกอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้อ่า ชั้นสองชั้นสี่ย้ายออกก่อนชั้นสี่ไม่มีแล้วอ่า
ชั้นสามไม่ค่อยชั้นสองค่อยค่อยออกมา เหลือชั้นหนึ่งห้องเดียว อืม
ชั้นหนึ่งห้องเดียวคันเจเขาก็เจ้าของตึกเขาก็แบบ ทำไงดีวะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแก้ปัญหาเอาเดี๋ยวหนูตัดมาที่แฟนเขาก่อนค่ะ
แฟนเขาอะของในห้องที่เขาซื้อด้วยกันอะตู้เย็นทีวีไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาไม่ขนกลับนะแล้วก็ทางญาติญาติเขาอะพี่สาวของคนเสีย
เขาก็ไม่เอาเพราะว่าเขาไม่อยากเอากลับสระบุรี
ใครอยากได้เอาไปเลยเสื้อพงเสื้อผ้าของน้องลงทงรองเท้าเอาไปเลย
ก็ไม่มีใครเอาแต่อ่าพม่าเอาอืม
พม่าที่ทำงานในกุ๊กในในครัวน่ะก็มาเอาเจ้าของตึกก็เลยแก้ปัญหา
โดยการให้มาอยู่ฟรีไปเลยจ้ะ ฟรีไปเลยจ่ายแค่น้ำไฟ ให้อยู่ฟรี
ทำไงก็ได้ให้คนเข้ามาอยู่ก่อน มันดูคึกคัก ถูกค่ะเพราะว่า
มันจะได้ไม่ดู จะได้ไม่ดูร้าง ใช่ ใช่ค่ะก็เข้ามาอยู่ฟรีเลยเออ
ก็อยู่ฟรีไปเพราะว่ามันไม่กลัวค่ะพม่าเขาเขาไม่กลัว
อาจจะแบบสื่อสารไม่รู้เรื่องด้วยหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้นะก็มาอยู่
อยู่ไปแล้วก็สักพักนึงตึกเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ก็เริ่มเริ่มมีคนกลับมาอยู่มาอยู่ค่ะส่วนน้องศพของน้องเนี่ย
พี่สาวเขาก็มาทำเรื่องมา รับตัวที่โรงพยาบาลเมืองชนอืม
แล้วก็กลับไปสระบุรีแล้วก็ทำบุญแบบประกอบพิธีกรรมปกติ
แล้วก็ก็ยังมีคนเห็นน้องบ้างแต่ว่าเขาจะไปหาคนสนิทมากกว่า
ซึ่งเขาไม่สนิทกับหนูเขาก็เลยไม่ได้มา ค่ะ
แต่ก็ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงแค่ทะเลาะกันแค่นั้นเหรอ?
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นป่ะที่หนูรู้มาอีกทีนึงคือ
เหมือนแบบน้องเขาเสพยาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เสพยาแล้วก็หึงห่วงพอหึงห่วงแล้วก็ตบตีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงอะทนทนแบบทุกครั้งที่ทะเลาะกันหนูก็จะลงไม้ลงมือ

แต่รอบสุดท้ายเนี่ยคือคือทุกครั้งที่ลงไม้ลงมือน้องเขาไม่เคยหนีกลับ
เขาก็จะแบบงอนแล้วไปนอนห้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่รอบนี้คือกลับปลาจีนเลยอืม
คือกลับประจีนไปสามวันเลยก็ก็เลยแบบเออ

คงไปแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยคงไปแล้วแหละแล้วก็
วกกับว่าเหมือนเหมือนหนูรู้มาว่าแบบ

พ่อแม่เขาก็เสียแล้วเขาอยู่กับพี่สาวสองคนแล้วก็
ก็ไม่ได้สนิทอย่างนี้อยู่กันคนละที่
หนูมองว่ามันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เขาแบบ
ดาวแล้วเขาไม่เหลือใครแล้วแบบว่า
กินเหล้าเขาบอกว่าน้องกินเหล้าสองวันแบบ
ไม่หลับไม่นอนนะแล้วก็มาทำงาน

เท่าที่ เท่าที่ฟังมาอย่างน้อยมันยังมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ
พาร์ทเมนต์หอพักเนี่ยมันยังกลับมาได้ไง
เพราะว่ามันมีหลายเคสที่เกิดขึ้นคือ
ถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนมากนะจะแบบไปเลยอะใช่
ไปเลยแล้วไม่มีใครมาพักอีกเลยใช่บางทีบางที่ปิดตัวไปเลยก็มีแล้ว
แล้วคอนโดนั้นน่ะ เป็นคอนโดที่ ราคาถูกด้วยนะคะ
คือก็ไม่ได้ถูกมากแต่คือเป็นจ่ายไหวแล้ว
แล้วพนักงานที่แบบทำแบบทำงานกลางคืนแบบเป็นพนักงานเสิร์ฟ

เขาเช่าตรงนั้นเยอะมากแล้วพี่คิดดูว่าเวลาออกอะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการการฆ่าตัวตายก็
มันก็เป็นบ่วงกรรมบาปกรรมอย่างหนึ่งอะเนาะ
ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้

ฆ่าตัวตายแล้วก็ต้องกลับมาทำซ้ำเวลาเดิมเวลาเดิม
มันจริงหรือไม่จริงเพราะเราก็ยังไม่ตายไงคือแบบว่า

คือหนูก็เคยอ่านหนังสือแบบ
ธรรมะแม่ชงแม่ชีอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกว่า
ฆ่าคนอื่นว่าบาปแล้วแต่การฆ่าตัวเองบาปกว่า
ใช่แบบพ่อแม่ให้ชีวิตมาน่ะคือถ้าแบบไม่ไม่ได้รักพ่อแม่มากพอก็ควรที่จะรักตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็
เท่าที่ฟังมานะคุณผู้ชมผู้ฟังครับก็มันเรื่องของสติแหละสติสำคัญที่สุดนะครับ
คือทะเลาะกันอยู่ด้วยกัน
ผมว่าลิ้นกับฟันเวลามันกระทบกระทั่งกันมันก็มีบ้างแหละ
ผมว่าทุกคู่ที่เป็นแฟนกัน

สิ่งที่ทะเลาะกันมันเริ่มต้นจากอะไร
แต่เนี่ยดูเหมือนว่าจะอาการหึงหวง
หึงหวงจากงานที่ทำกันอยู่แล้วซะด้วยนะ
แต่พอเป็นแฟนกันปุ๊บความหึงหวงมันก็ยิ่งมากขึ้น
แล้วพอมีเรื่องเกี่ยวกับสุราเหล้าเข้ามาเกี่ยวด้วย
ยาเสพติดด้วยอารมณ์หลายอย่างด้วย
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผนวกกัน
มันก็จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมความเศร้าแบบนี้นะครับ
ซึ่งคนที่รับเคราะห์คนที่ซวยจริงถ้าเราฟัง

เพราะแน่นอนว่าคนมันปิดข่าวไม่ได้แล้ว

แต่ดีที่ยังเรียกความมั่นใจกลับมาได้
เพราะฉะนั้นเราฟังไว้เรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกัน
สำหรับเรื่องของห้องเช่าชั้นสี่

ขอบคุณมากตุ๊กตาที่มาเล่าเรื่องนี้

ขอบคุณมากวันนี้ที่มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุขอบคุณครับ แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมนะเหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องผีก็ได้นะครับจะเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่องแปลกๆได้หมดเลยอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับที่ ghost station dot thairat at gmail dot com หวังว่าเขอบคุณค่ะ ราคงจะได้มีโอกาสมานั่งเมาส์กันแบบนี้ครับ

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เล่าเรื่องผีทางโซเชียลแบบนี้
รับรองว่ามีความหลอนมาเสิร์ฟทุกคืนวันศุกร์อย่างแน่นอน

พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ

ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ

คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ